ถามเรื่องความรักหน่อยค่ะก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าห่างกันแล้ว
ตอนนี้เป็นยังไง
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม

ก็โสดเต็มปากไม่โสดมาสักพักนึงแล้วตั้งแต่ตอนที่ให้ข่าวไป

ไม่เหงาค่ะก็ยังมีคุยกันอยู่นะ

มันจะไม่มีโอกาสกลับไปเหมือนเดิมหรอ

อืม จริงปัญหามันเกิดจากอะไร

ก็มันเป็นเรื่องทั่วไปอะค่ะ

แล้วก็มาถึงจุดที่มาคุยกันว่าเฮ้ยถ้ามันต่อไม่ได้เราก็เป็นมิตรที่ดีต่อกัน
ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงแล้วไม่ได้แบบหวังร้ายต่อกัน
ไม่ได้แบบพอไม่ได้เป็นแฟนแล้วไม่ดีต่อกันไม่คุยกัน
นี่ก็ยังคุยกันยังทานข้าวยังไปไหนด้วยกันได้แต่ว่าแค่โสด
หรือมันตัดกันไม่ขาดไหมหรือไง
เราไม่ได้รู้สึกว่าถ้าเลิกไปมันขาดมันคือยังไงอะ
ขาดคือไม่เป็นเพื่อนกันแล้วเหรอขาดคือไม่คุยเหรอ
แต่นี่คือเรายังคุยนี่ถือว่าไม่ขาดเหรอ?

ไม่รู้อะ ค่ะ จริง โอ๊ยมัน
มันมีการปรับมาอยู่แล้วค่ะจนรู้สึกว่าแบบ
หรือเปลี่ยนวิธีเป็นอย่างนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็มันเป็นการคุยกันนะคะทั้งสองฝ่ายมันโอเค

เรียกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า เสียดายเวลา ใช่

เคยบอกไปแล้วว่า ถ้าเสียดายเวลาเสียดายเวลาที่เหลือดีกว่า
หมายถึงว่าถ้าใช่ไม่ใช่เรารู้อยู่แล้วว่าแบบ
ไม่ใช่เราฝืนไปมันก็เสียดายเวลาที่ยังเหลือมากกว่า

มิ้นเฉยเลยนะตอนนี้ก็คือแบบว่าไม่ได้คิด ไม่ได้คิด

ไม่ได้มองอนาคตขนาดนั้นเอาแค่
วันต่อวันแล้วแฮปปี้แค่นั้นเพราะว่าเคยคิดไปถึงไกลเคยคิดไปอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดไว้ไงเราก็จะไม่คาดหวังแล้วก็คือให้ตัวเองมีความสุขกับทุกวันมากกว่า
ถ้าวันหนึ่งมันจะเป็นคนนี้โอเค ต่อไปก็กลับมาได้ หรือไม่ใช่คนนี้โอเค เราก็ยังแบบไม่ถึงไม่ถึงกับปิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเรา
ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้น
ผลงานค่ะตอนนี้ก็ถ่ายเรื่องใต้ปีกปักษาอยู่ค่ะ ก็ยังไงรอชมเลยนะคะ น่าจะออนประมาณต้นปีแหละ

ละครมันยังไม่ได้ออนไงมันก็ถ่ายไปเรื่อยอะ
เพราะละครทีนึงถ่ายทีนึงก็สิบเดือนแล้วอะค่ะ

ถามเยอะว่าดูเหมือนกับเราหายหน้าไปเลย
ก็ถามแต่ว่าคนตามไอจีก็จะเห็นไม่ได้หายไปไหนอยู่เนี่ยแหละ

เหมือนละครมันยังไม่มีออนอะไรอย่างนี้มากกว่า
มีรับปีละเรื่อง
อาจจะเป็นเพราะว่าเรารับน้อยด้วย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
หมายถึงว่าให้เวลาตัวเองได้เที่ยวได้
ผ่อนได้ทำงานคือตอนนี้มีธุรกิจอย่างอื่นด้วย
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองไม่ได้ว่างขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม เออต้นปีนะมินว่าน่าจะต้นปี เอ่อถ่ายจบไปมีเรื่อง

เห็นกันยาวๆ โอเคขอบคุณค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง